นี่ได้เห็นข่าวนี้บางคนบอกว่าโอ้โหคุณสืบสกุลคุณอาริยาเอาข่าวนี้มานำเสนอทานข้าวไม่ลง
เอางี้ละกันคุณผู้ชมลืมภาพข่าวเมื่อกี้ไปก่อน
เดี๋ยวไปอิ่มไปอร่อยด้วยกันกับข่าวที่ดิฉันจะเล่าต่อไปนี้
พาไปทานนี่เลยค่ะคุณผู้ชมเค้กกะเพรา
อันนี้แปลก แปลกสิปกติเคยเห็นแต่ข้าวถูกไหม
แต่เนี่ยเป็นเค้กกะเพราและที่สำคัญอร่อยอย่างเดียวไม่พอ
อิ่มบุญด้วยนะจ๊ะ เอาเหรอฮะยังไงฮะ
อิ่มบุญยังไงรู้ไหมเขาจะหักรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ย
ไปช่วยวัดพระบาทน้ำผู้นี่ค่ะเห็นไหม
ทำเหมือนก้อนเค้กเนอะ ใช่ค่ะแล้วดูสิ
กี่ปอนด์ก็ว่าไป มีเป็นชั้นมีเป็นชั้นเลยส่วนเค้ก
เวลาเค้กเราเห็นเค้กเขาใช้แป้งทำถูกไหม
อันนี้ก็จะเป็นข้าวมาแทนแล้วก็มีกะเพราแบบสอดไส้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ
นี่คือที่ร้านพัฒนาคารก๋วยเตี๋ยวเนื้อลุงปิ๊ด
อยู่ที่อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรีนะคะคุณผู้ชม
โซเชียลเขาบอกว่าเมนูนี้เนี่ยสุดว้าวเลยเค้กกระเพราค่ะ
คือเอาบรรยากาศที่ร้านก่อนบรรยากาศที่ร้านเนี่ย
เขาจะตกแต่งเป็นสไตล์วินเทจหน่อยร่มรื่นน่านั่ง
แล้วเมนูที่แปลกเนี่ยก็คือเค้กกะเพรา
แซ่บมากคุณผู้ชมอิ่มท้องฟินสุด
แล้วเค้กกะเพราเนี่ยนะขนาดมันจะประมาณสามปอนด์
เราเลือกได้เลยค่ะว่าเราจะเอากะเพราเนื้อกะเพราหมู
แล้วเค้กกะเพราหนึ่งปอนด์หนึ่งก้อนเนี่ยนะคะหนึ่งก้อนแล้วกัน
จะทานได้ประมาณ หกถึงเจ็ด คน เพราะว่าขนาดมันใหญ่
ขนาดใหญ่เท่าเค้กสามปอนด์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะสั่งกลับไปทานที่บ้านกัน
สมมุติถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเออไม่เอาไปทานที่บ้านทานที่ร้านได้ไหม
เขาจะมีน้ำซุปแถมให้ด้วย ราคาเนี่ยนะถ้าเป็นกระเพราหมูเนี่ย
ก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาท นี่วิธีการทำเขานะ
ใช่ค่ะ ทำให้ขึ้นรูปให้เป็นเค้กเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมแล้วที่ร้านเนี่ยคือเขาจะมีเมนูแบบ
เนื้อวัวเนื้อหมูเลยแหละเมื่อกี้ที่ฉันบอกราคาเนื้อหมูไปแล้วใช่ไหม
ถ้าเกิดเนื้อวัวเนี่ยจะสี่ร้อยหกสิบบาทค่ะ สั่งได้หมดเลย อ่าฮะก็จะแพงขึ้นมานิดนึง
ใช่ปกไข่ดาวสามฟองถึงบอกไงบอกว่าเวลาหารกันแล้วคุ้ม
ซึ่งที่ร้านเขาบอกว่าเมนูเค้กกะเพราเนี่ยนะคะ
เวลาจ่ายเงินมาแล้วเนี่ยร้านเขาจะหักออกห้าสิบบาท
เอาเงินห้าสิบบาทนี้ไปสมทบทุนช่วยเหลือวัดพระบาทน้ำผู้
ก็อร่อยแล้วก็อิ่มบุญด้วยไปคุยกับลุงปิ๊ดค่ะ
เจ้าของร้านวัยห้าสิบเก้าปีกับลูกสาวของลุงปิ๊ดเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าคนคิดเมนูเนี่ยคือลูกสาวเลย ร้านเนี่ยเปิดมาสามปีแล้ว ครับ
ซึ่งที่ร้านเนี่ยเราก็ถามไงลุงปี๊ดมีเมนูอะไรบ้างนอกจากเค้กกะเพรา
เขาบอกว่าอุ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวเนื้อหมูเนี่ยก็โอ้อร่อยไม่แพ้กัน
แล้วก็พวกข้าวผัดกระเทียมข้าวผัดต่างก็อร่อย
แต่ว่าที่มาของเค้กกะเพราเนี่ยมันมาจากช่วงปีใหม่ไงที่เจอโควิด
ทีนี้เขาก็เลยเอาทำยังไงดีล่ะก็เลยคิดเป็นเมนูเค้กกะเพราขึ้นมาเพื่อเพิ่มยอดขาย
เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยนะเขาบอกว่าตอนเย็นข้าวมันจะเหลือไงคุณ
เหลือจากการทำกับข้าวก็เลยคิดว่าจะเอาข้าวมาทำอะไรได้ดี
ก็เลยคิดว่าเอามาทำนี้ละกันอัดเป็นแบบเป็นเค้กปอนเลย
คือเขาก็เรียกว่า เป็นไอเดียสร้างสรรค์แล้วกันนะสร้างสรรค์ให้ เมนูนี้มันไม่ธรรมดานะฮะ แล้วก็ ทดลองขายใช่ค่ะ
ธรรมดาเราเห็นข้าวกะเพราเราก็ข้าวกะเพราเป็นเมนูทั่วไป
ข้าวกะเพราโปะไข่แต่ทีนี้ทำมาเป็นเค้กกระเพรา
พอเราได้ยินคำว่าเค้กกระเพราเราก็สนใจเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะก็นี่แหละใครอยากไปอุดหนุนก็ไปได้
ดูสิน้องนักเรียนเขาก็มากันแบบเป็นแก๊งเลยนะ
แล้วก็หารกันอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว เออน้ำนี่ข้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ น่ากินฮะ
หิวใช่ไหมถ้าเกิดว่าหิวก็ไปได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ร้านนี้อยู่ที่หมู่สามตำบลบางบางแพรที่ราชบุรีนั่นเองนะคะ
อยู่ใกล้กับวัดบางแพรใต้ซึ่งบางคนบอกว่าไปไม่ถูกอะ
อยากที่จะดูพิกัดเอาไปได้ที่เพจพัฒนาคารร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อลุงปิ๊ดนะคะ
เขาเปิดทุกวันเลยตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงประมาณบ่ายสาม
หยุดทุกวันพุธนะคะใครที่สนใจไปชิมดูได้
อร่อยยังไงบอกกันด้วยนะคะ วันนี้อดกิน
วันนี้วัน พุธ ปิด ค่ะ วันนี้วันพุธเขาหยุดฮะ ก็ล้างท้องรอหน่อย